มาดูข่าวต่อไปครับแต่อันนี้เนี่ยโอ้โหคนละอารมณ์เลย
คนอารมณ์กับเมื่อกี้เลย พ่อแม่ลูก พ่อแม่สอง ลูกสอง อืม
อยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกาป่วยเป็นโควิดทั้งบ้าน
กักตัวกันอยู่แต่ในบ้าน ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือครับ
แต่ว่าลูกสามขวบกับหนึ่งขวบไอ้ตัวเล็กเนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย
นะฮะกับอีกคนนึงนะอาการหนักแล้วนะนะฮะช่วยไปช่วยหน่อย
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ย่านคลองเจ็ดลำลูกกา
จังหวัดปฐุมธานีนะครับพาครอบครัวนะฮะของนายสัตยา
ที่อาศัยอยู่กันสี่คนมีพ่อแม่นะฮะลูกลูกอีกสองคน

เราสี่คนในบ้านเนี่ยติดโควิดกันหมดแล้ว

ลูกน้อยสามขวบคนหนึ่งหกขวบหนึ่งขวบคนหนึ่ง

ยาเยอยังไม่มีกินยาเยอยังไม่มีรักษา
พี่สัตยาเล่าบอกว่าพี่เขาเป็นรบพออยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง

วันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย
รู้ว่าเพื่อนร่วมงานติดโควิดเอาสถิใจไม่ดี
ที่ทำงานสั่งกักตัวอยู่บ้านเฝ้าดูอาการซะ
กระทั่ง ยี่สิบแปด มิถุนายนไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็ได้รับแจ้งเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมว่า
เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
ระหว่างรอผลเขากังวลใจมาก
จึงให้ภรรยากับลูกไปตรวจหาเชื้อ
ผลออกมาติดหมดบ้านคุณผู้ชม

คุณรออยู่ที่บ้านนะอย่าออกไปไหนนะ
แต่คุณผู้ชมฮะตั้งแต่วันที่บอกให้รอ
จนกระทั่งวันนี้พี่เขาบอกว่ายังไม่มีใครติดต่อมาอีกเลยนะครับ
มีเพียงทีมงานเพจสายไหมต้องรอดเนี่ย
เอายาฟ้าทลายโจรเอาข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้
มีญาติส่งสมุนไพรไทยมาให้ต้มกินมาให้สูดดม
แต่ที่เป็นห่วงที่สุดคือลูกทั้งสองคนล่ะครับ
คนโตสามขวบไอฮะไอแล้วเหนื่อยแล้วหอบนะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นอาการที่มันเริ่มจะลงปอดแล้วหรือเปล่า
ส่วนคนเล็กขวบหนึ่งอาเจียนตลอดเวลาเลย
สงสัยไข้จะสูงนะฮะจึงอยากให้หน่วยงานมาดูแลเร่งด่วน

แต่ขอให้มาตรวจหน่อยเถอะว่าตอนนี้อาการมันเป็นยังไงแล้ว
ถ้าไม่หนักมากก็จะได้สบายใจดูแลกันต่อไปแต่ถ้าหนักมากช่วยเอาไปรักษาหน่อย นะครับ อืมนี่ขณะนี้ยังไม่มีเตียงกันอยู่ฮะ สถานการณ์ยังคงค่อนข้างวิกฤตอยู่จริงๆ ครับผม